เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดตามมาตรการสาธารณสุขของคณะรัฐมนตรี
ซึ่งขอให้งดกิจกรรมที่จะมีคนมารวมตัวกันเยอะ
รวมถึงการปิดสนามมวยสนามกีฬาสนามม้าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลครับ
หากมีการยกเลิกการแข่งขันเนี่ยคณะกรรมการจะประชุมกับทุกสโมสร
เพื่อสรุปเรื่องการจัดอันดับแล้วก็เงินรางวัลต่อไปนะครับ